ซึ่งหลังจากเกิดเหตุสังหารหมู่ แปด ศพนะครับ
อย่างในข่าวเมื่อสักครู่ก็เริ่มมีชาวบ้าน
เข้ามาร้องเรียนในเรื่องของการนำที่ดินไปจำนอง
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ที่นำที่ดินไปจำนองกับบังฟัฐ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในเรื่องของการสังหาร
เมื่อไปทำสัญญาก็กลับเป็นการขายฝากนะครับ
ก็ทำให้ชาวบ้านบางคนถูกธนาคารยึดที่ดินไปขายทอดตลาด
หลังจากที่บังฟัฐนำไปจำนองเอาไว้
สำเนาโฉนดที่ดินนศสามกแปลงนี้
เป็นของนางศรีดาขุนแสงอายุห้าสิบสามปี
ชาวบ้านหนองหลุมพอหรือบ้านหมาก
ตำบลคลองหินอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี
ปัจจุบันยังไม่ทราบว่าต้นฉบับตัวจริงอยู่ที่ไหน
หลังจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ดินผืนนี้
พร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังที่ปลูกติดกัน

ถูกนายชะอุ่มขุนแสงพ่อของสามีที่เป็นเจ้าของเดิม
ได้นำไปจำนองไว้กับนายสุรีฟัฐหรือบังฟัฐบ้านนบ
นามสกุลในขณะนั้นในจำนวนหนึ่งแสนบาท
ระยะเวลาผ่อนจ่าย สิบห้า ปี รวมทั้งต้นและดอก
โดยข้อตกลงและเรื่องราวเหล่านี้เธอไม่ทราบมาก่อน
แต่หลังจากนั้นเพียงปีครึ่งนางศรีดาจึงทราบเรื่อง
เพราะบังฟัสได้ไปทวงถามเงินที่จะไปถ่ายถอนที่
และทราบว่าไม่ใช่บ้านของพ่อสามีหลังเดียวที่จะถูกยึด
แต่รวมถึงบ้านของเธอด้วยเพราะอยู่บนที่แปลงเดียวกัน
และสัญญานั้นก็ไม่ใช่สัญญาการจำนอง
แต่เป็นสัญญาการขายฝากซึ่งข้อผูกพันทางกฎหมายแล้ว
การขายฝากหากลูกหนี้ไม่นำเงินไปชำระ
ไถ่ถอนที่ตามกำหนดเจ้าหนี้สามารถยึดที่
และนำไปจำนองกับธนาคารได้โดยชอบทำ
และระยะเวลาการผ่อนชำระไม่ใช่ สิบห้า ปี
แต่มีเพียงสามปีเท่านั้น ในขณะนั้นพ่อของสามี
จึงนำเงินไปคืนบังฟัสจำนวนเจ็ดหมื่นบาท
แบ่งเป็นเงินต้น ห้าหมื่น บาท และเงินดอกอีก สองหมื่น บาท
โดยครั้งนั้นบังฟัสไม่ได้นำใบเสร็จการชำระเงิน
รวมถึงสัญญากู้ยืมมาด้วย
แต่ทางครอบครัวก็ไม่ได้เอกใจเพราะคิดว่าเป็นคนคุ้นเคย

บังฟัสก็ได้มาบอกกับครอบครัวของพ่อสามี
และครอบครัวของนางศรีดาว่า
หากจะไถ่ถอนที่คืน ต้องนำเงินไปไถ่ที่มากกว่า หนึ่งแสน บาท ไม่ได้อ่านอะไรให้แกฟังเลยถ้าอ่านให้แกฟังแกก็พ่อจะลูกฟัง แต่ว่าให้
นั้น อายุเอาเจ็ดสิบไปแล้วแกก็อ่านก็ไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง นอกจากนายชอุ่มพ่อสามีของนางสีดาแล้ว
ชาวบ้านที่นี่ยังถูกหลอกให้ทำสัญญา
ในลักษณะเช่นเดียวกันอีกสามราย

ถูกนำไปจำนองไว้กับธนาคาร

ในราคา สามแสน บาทเช่นเดียวกัน

มีพื้นที่เกือบหนึ่งไร่
และเป็นเรื่องราวฟ้องร้องกันในปี สองพันห้าร้อย
แต่ในที่สุดคดีความเสร็จสิ้น
ที่ดินของนางละมัยถูกธนาคารขายท่อตลาด

ไปซื้อไว้ในราคา เก้าแสน บาท
ส่วนรายสุดท้ายคือนางร้อมาบานะอายุห้าสิบเจ็ดปี
นำที่หนึ่งงานไปจำนองไว้กับบังฟัส

บังฟัสให้เงินมาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
โดยให้เหตุผลว่าหากค่าประกันชีวิต

และค่าดำเนินการอื่น

ก็ถูกนำไปจำนองไว้กับธนาคารเช่นเดียวกัน
ส่วนเหตุผลที่ชาวบ้านไว้ใจบังฟัส
และไม่เอกใจว่าจะถูกหลอกนั้น
เนื่องจากบังฟัสเป็นคนหน้าตาดีพูดจาดี
คลิกภาพภายนอกดูมีความน่าเชื่อถือ
ก็อยากให้ทนายความอะไรมามาช่วยเหลือเพราะเดือดร้อนกันหมด
นี่ ไม่มีตีอยู่บางคนก็เช่าบ้านอยู่ ถึงก็ไม่ตีที่ไปขอความช่วยเหลือจากใคร นั่นเนี่ยอยากให้
เหลือคนที่ช่วยได้ เพราะว่าไม่ได้ทำปื้อแล้ว
และจากข้อมูลที่ชาวบ้านเปิดเผยกับทีมข่าวพบว่า

ทั้งจังหวัดพังงาระนองกระบีและภูเก็ต
แต่ไม่ทราบรายละเอียดในเชิงลึกว่าใครเป็นนายทุนใหญ่
แต่จากข้อมูลที่ทีมข่าวสืบทราบมาจากเจ้าหน้าที่
และบุคคลที่ใกล้ชิดกับนายวรยุทธ์สังหลังหรือผู้ใหญ่บัตรทราบว่า
คนที่เป็นนายทุนให้กับบังฟัส
เป็นเศรษฐีนีในอำเภออ่าวลึก
และเป็นเศรษฐีนีในจังหวัดนครศรีธรรมราช สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าว